ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบ
ครับคุณผู้ชมครับ
คนวัยกลางคนเป็นช่วงชีวิตที่เหนื่อยมากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิต
เพราะมีทั้งลูกหลานและพ่อแม่ที่ต้องคอยดูแล
ถ้าขาดความรักที่มีให้กับครอบครัวแล้ว
การตัดช่องน้อยแต่พอตัวคงเกิดขึ้น
แต่สำหรับหญิงวัยกลางคนที่มาในวันนี้ครับ
ลมหายใจของเธอมีไว้เพื่อดูแลทุกคนที่เธอรัก
เราไปชมเรื่องราวชีวิตของเธอพร้อม
กันครับ เราทำทุกอย่างเต็มที่ค่ะ
เพื่อสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราค่ะ
หนูชื่อนางสาวชนรัฐขุนศิลป์ค่ะ

ที่บ้านมีสมาชิกแปดคนค่ะ

เป็นลูกพี่ชายค่ะพ่อแม่เสียแล้ว

อาชีพหลักของหนูคือทำไร่สับปะรดค่ะ
ที่เป็นของพ่อค่ะเมื่อสี่ปีที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งราคาตกมาอยู่ที่สองบาทจากสิบสองบาท

ผมเป็นสามีของรัฐครับ เครียดครับ
ภัยแรงมันก็มาคุกคามเราด้วย

เราไม่รู้ว่าจะเอา เอาเงินเขาที่ไหนมาใช้หนี้เขา
มีหนี้สินรวมกัน ประมาณหกหมื่นบาทครับ
ค่ะทุกข์มากเราไม่มีทางออก
เราไปกู้รายเดือนกิน

รับจ้างให้ทำอะไรก็ไปหมดเลยครับ
กรีดยางมั่งเก็บน้ำยางมั่ง
รายได้ในการกรีดยางอะค่ะจะได้ประมาณ สามสี่พัน

แต่เราปีนหนี้เท่าแก่ยางด้วยเขาก็หักหนี้ด้วย

ผมมีลูกกับรัฐหนึ่งคน ชื่อน้องข้าวฟ่างครับ
ตอนพ่อแม่เหนื่อยมาเขาก็มาเล่นด้วย

แม่รักกับพ่อเอกใจดีค่ะ

ปัญหาความเจ็บป่วยในบ้านของหนูก็คือพ่อ
พ่อเป็นโรคพาร์กินสันค่ะต้องรับยาทุกเดือน
แล้วก็แกก็มีโรคมาเพิ่มอีกคือโรคผิวหนัง
เป็นสะเก็ดและเป็นแผลเหมือนเนื้องอกค่ะ
แล้วเราทายาก็เบาแล้วก็จะเป็นอีก

ต้องไปเช็คในโรงพยาบาลจังหวัด
เราไม่มีเงินที่จะพาแกไปไม่มีรถ

แม่เป็นโรคความดันค่ะแล้วก็ไขมัน
จะเวียนหัวปวดหัวแล้วก็จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ก็จะได้ไปเอายาทุกเดือนนะคะ

เป็นโรคความดันกับไขมัน

ปวดขาเขาหมอเขาบอกว่ากระดูกทับเส้น

น้องบีเป็นโรคหัวใจรั่วสี่ห้องค่ะ
หนูเลี้ยงน้องบีมาตั้งแต่ขวบสองเดือนค่ะ
น้องเขาจะทำงานหนักไม่ได้

หมอบอกว่าอาจจะไม่เกินเจ็ดขวบ
แต่เราก็เลี้ยงน้องมาได้ถึงสิบแปดปีค่ะ
พ่อหนูเสียชีวิตตั้งแต่หนูได้ขวบกว่าค่ะ
มีย่ากับอาเลี้ยงหนูมาสองคนค่ะ
ก็รักอะรักมากเหมือนเป็นแม่ค่ะ

ขายถ่านก็เป็นอาชีพของครอบครัวไปแต่ก็ไม่ได้เยอะ
เด็กก็จะวิ่งไปหากิ่งไม้ค่ะมารวม
มารวมแล้วให้หนูกับแม่เรื่อย
ขายถ่าน สามสี่ วันถึงจะได้ประมาณ สี่ร้อย สามร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
ไปช่วยหาไม้กับแม่แก่กับแม่หนูค่ะ
เวลาไปช่วยสนุกมากค่ะ

หนูช่วยกันประคองกับพลอยค่ะ

พอเห็นหลานยิ้มก็ยิ้มกับมัน
ก็หลานก็ให้กำลังใจแม่แก่

สอนเขาบอกให้เป็นคนดีอย่าเกเล
ให้ขยันนะโตมา

แม่แก่เป็นคนทำกับข้าวให้กินค่ะ
หน้าที่หลักก็ดูแลหลานค่ะ

กินหน่อไม้ต้มผักบุ้งต้ม
ป้าเคยไปดูครัวไม่มี

ละลายน้ำพริกให้หลานกิน
หลานกินข้าวกับน้ำเกลือ

สู้ค่ะ หนูรักแม่แก่มากค่ะ
สลดใจที่ไม่เห็นพ่อกินอย่างนั้นแม่กินงั้นค่ะ

มีที่แต่เราไม่มีปัญญา

เขากตันยูเขารักแม่ทุกอย่างรักพ่อทุกอย่าง
ถ้าบ้านเราไม่มีหนี้ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นครับ

สู้เพื่อครอบครัวและพ่อแม่เขา
ที่หนูอยากออกรายการเกมต่อชีวิตคือ
หนึ่งหนูอยากเอาพ่อเอาแม่ไปรักษา ในจังหวัดนะคะ
แล้วก็เอาน้องบีไปรักษาให้เขาหายจากโรคที่เขาเป็นค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งคือหนูจะมาใช้หนี้ค่ะ

หนูจะเป็นเด็กดีค่ะหนูสัญญาค่ะ

ทุกวันนี้ที่หนูมีกำลังใจคือเด็กค่ะ
เขามีรอยยิ้มให้หนูสู้ไป

บางครั้งความลำบากก็ทำให้เรามองเห็นความรักที่มีให้กันชัดเจนมากขึ้นนะครับ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณรัฐ

อยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้แหละครับ

คุณตาพ่อพ่อแก่แล้วกัน
แกตื่นมาช่วงตีหนึ่งแกบอกว่า
พ่อไปกะหนูไม่ไหวหรอกลูก

หนูก็กลัวเอาพ่อมาแล้วเป็นกลางทางอะค่ะ

รัฐจริงแล้วอาชีพหลักของครอบครัวเราคืออะไร?

เพราะเอิญตอนเราลงทุนนะสับปะรดมันมีราคามาก

เราลงทุนไปเกือบแสนค่ะ

ราคามันเริ่มลงทุกวันทุกวัน

เพราะเรารู้แล้วว่าผลผลิตเราออกมามันไม่ได้ตามเป้าค่ะ

เรารู้ทันทีเลยค่ะว่าเราต้องได้ราคาสองบาท

อันนี้ใช่ไหมเลยทำให้เราต้องเริ่มเป็นหนี้เป็นสินแล้ว

ทั้งหมดเลย ยี่สิบห้าไร่ค่ะ
แต่เราทำไปตอนนี้เหลือสิบไร่เพราะเราไม่มีทุนค่ะ
สิบไร่เนี่ยเคยขายแล้วได้เงินมากที่สุดเลย
ในช่วงที่มันตกเลยราคาได้สักเท่าไหร่ แสน ลงไปแสน ได้ได้ได้ผลผลิตออกมา
จากวิกฤตในเรื่องราคาสับปะรดแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังมีวิกฤตอีกหนึ่งอย่างของบ้านนี้ก็คือโรคภัยไข้เจ็บ

ไม่ได้แข็งแรงกันเลยสักคนเดียวนะฮะ

หมอก็สรุปอีกว่าเจ็ดขวบเนี่ยคืออายุไขของเขาแล้ว
แต่เราก็เลี้ยงเขามาได้ด้วย
เราก็ให้กำลังใจเขาด้วย

กับเอกต้องให้ความรักเขาเหมือนกับลูกแท้แน่

ถามจากปากสิตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างลูกอาการ
ก็รู้สึกแบบมันเหมือนมันสั่น
เขาจะเหนื่อยค่ะเวลาทำงาน
แต่ส่วนมากหนูจะให้เขาอยู่บ้านเขาไม่อยู่
เขาจะไปทุกที่ที่เราไปกันค่ะ
อย่างแดดร้อนอย่างนี้สามสี่โมงเช้าเราก็จะให้เขากลับ
เขาจะเหนื่อยแล้วเขาก็จะจับที่หน้าอกตัวเอง
ก็พยายามบอกเพราะเห็นว่าเขาป่วย
ลุงก็อยากช่วยไงเรื่องของเรื่องอะแล้วเวลาไปเผาถ่านใครไปช่วยมั่ง
บีก็ไปใช่ไหมลูกบีไปอยู่แล้ว
น้องพลอยน้องพลอยก็ไปเหรอลูกเหรอ?

รู้สึกยังไงที่ไปช่วยยายอะลูก

ดีใจช่วยอะไรบ้างน้องพลอยช่วยอะไรบ้าง

ใครบอกว่าแม่แก่เดินไม่แข็งแรง
ใครเป็นคนพูดนะ น้องพลอยเหรอ เห็น
เห็นแม่แก่เดินง่องแง่งง่องแง่งเหรอลูก

หนูกรอกน้ำรดต้นไม้แล้วก็ ล้างชามให้พ่อแม่ค่ะ

ยาย เด็กก็บอกว่ายายก็ไม่แข็งแรง
ยายเป็นมีโรคประจำตัวอะไรบ้างครับ
ความดัน ไขมัน แล้วเจ็บเนี่ยเจ็บหลังมาเนี่ยกระโพกเนี่ยไม่ไหวเลยเนี่ยเดินเนี่ย
นั่งยองก็ไม่ค่อยได้นะเนี่ยปวด

มันเป็นยังไงฮะโรคไขมันเป็นพิษอะ
ทีแรกก็ไม่รู้หรอกไปหาหมอ มันปวดหัวนอนก็นอนไม่ได้
งั้นหัวจะแตกเขาว่างั้น จะแย่แล้วป้า
เนี่ยจะเอามาช้าทำไมนั้นไม่เอามาไวเขาว่าอย่างงี้ บอกว่าเขาก็ ฉีดยาให้อะไรให้

เดือนละครั้งไปเอายามากิน

ถามถึงตาบ้างตาจริงแล้วตาเนี่ยเป็นป่วยเป็นอะไรบ้างอะครับ
ป้าก็ไม่รู้หรอกมีแต่คนนี้เนี่ยออกไปรักษา

พ่อเป็นโรคพากีสัน

สิบกว่าปีแล้วค่ะมาเป็นโรคบวกเพิ่มก็คือโรคผิวหนังชนิดนึง
แกชอบเดินกวาดบ้าน
แล้วก็นั่งนั่งแล้วเอาขาห้อยอย่างนี้ไม่ได้

เลือดไม่ไปหล่อหล่อเลี้ยงผิวหนังค่ะ
ต้องไปรักษาต่อจังหวัดเราไม่มีเงินไป

เราก็เลยต้องรักษาที่อำเภอเลยตามเลยค่ะ
เอายาที่อำเภอก็เป็นยาล้างแผลธรรมดาทั่วไป
บางครั้งผ้าผ้าก๊อตพันแผลไม่มี
แกก็ต้องเอาเศษผ้าที่มาฉีกแล้วก็พันกันแมงหวี่แมงวัน
รัฐวันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตน่ะรัฐจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
รักษาพ่อก่อนเลยค่ะเพราะตอนนี้แผลพ่อกำลังจะกลายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งเราก็จะไปใช้หนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้หนี้หมดเนี่ยเนาะบางทีเงินได้มามากบ้างน้อยบ้างเราก็ยังพอเก็บกันได้
ตอนนี้ที่ทุกข์มากที่สุดก็คือเรื่องหนี้

แล้วก็หลานครับอยากจะพา
ให้หมอเขาเช็ค อาการของมัน
อาจเกิดจากตัวเราเกิดจากคนในครอบครัว
หรือแม้แต่ภัยธรรมชาติเป็นผู้กระทำ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือมีสติ
รับมือและมองให้เห็นโอกาสที่จะรอดจากวิกฤตนั้นให้ได้

จะมาคว้าโอกาสที่ทางรายการเรามอบให้
ช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้กับคุณรัฐและครอบครัว

เพื่อลุ้นทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
บรรจุทานใส่ถุงจำนวนหกถุง